อากาศที่แตกต่างกันระหว่างวันนะคะ
ค่ำถึงเช้าในอากาศหนาวเย็นหลังสิบโมง
ไปแดดเริ่มมาอากาศเริ่มร้อนนะคะ
อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้นะคะ
ร่างกายอาจจะปรับตัวไม่ทันทำให้ไม่สบายได้
เพราะฉะนั้นระยะนี้นะคะต้องหมั่นทำให้ร่างกายแข็งแรงตลอดเวลาค่ะ
คุณผู้ชมคะภาคเหนือและภาคอีสาน

มีหมอกในตอนเช้ายอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศา
แต่ภาคอีสานยังมีฝนบ้างจากฤทธิ์ของพายุที่สลายตัว

มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ

ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ

พื้นที่อ่าวไทยเนี่ยมีฝนมากกว่าฝั่งอันดามันนะคะในระยะนี้
จุดที่ฝนตกนะคะคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้ากลางวันเนี่ย
อากาศร้อนแบบปาดเหงื่อเลยทีเดียว
คุณผู้ชมคะท้องฟ้ากรุงปักกิ่งของจีนนะคะ

แต่ว่าทางการจีนได้จัดการปัญหาดังกล่าวนะคะอย่างเข้มข้นค่ะ
สั่งปิดโรงงาน สิบ แห่งนะคะ ถึง หนึ่งร้อย แห่งนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนพลังงานนะคะจากพลังงานฐานหินมาใช้เป็นพลังงานสะอาด
ทำให้ในปีนี้ท้องฟ้ากรุงปะกิ่งสดใสมากเป็นประวัติการค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ